กู้ภัยกู้ภัยรถทัวร์ประสบอุบัติเหตุ
ผู้โดยสารบาดเจ็บเพียบเลยรีบไปช่วยหน่อยฮะ
ติดภายในประมาณยี่สิบคนนะครับ
รถทัวร์กับรถอะไรยังไม่สองแปด
ตอนนี้ผ่านโนนสูงมาแล้ว ร้อยสี่สิบแล้ววิ่ง

โอ้โหมาเยอะขนาดนี้ต้องเหตุการณ์ใหญ่แล้วพี่เบิร์ต
โอ้ยกู้ภัยรถทัวร์
ทัวร์ประสบอุบัติเหตุคนบาดเจ็บเพียบเลย

กู้ภัยได้ยินทั้งอุดรธานีมากันหมดครับที่จุดแจ้งเหตุ

กู้ภัยกู้ชีพหนึ่งหกหกเก้าโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
อาสาสมัครส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี
กู้ภัยจุดอื่นเป็นสิบคันเหยียบไปร้อยสี่

กู้ภัยที่นั่นก็มากู้ภัยที่นี่ก็มา

วันนี้มีชมพงชมพูเขามากันเพียบหมดเลย
นี่ครับเจอแบบนี้นายวิทยาวัฒน์ศรีขาวเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งเหตุด่วน
แล้วก็นางสาวมะนินา ทิลารักษ์เป็นนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ศูนย์สั่งการหน่วยกู้ชีพกู้ภัยหนึ่งหกหกเก้าโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแจ้งความสิครับดีแจ้งแล้วจับให้ได้ด้วยนะอืม
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะครับให้ตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่มผู้ชายที่โทรมาแจ้งเท็จ
ทั้งคู่เนี่ยคือคนที่รับแจ้งบอกว่าสักบ่ายโมงสองนาทีเมื่อวานนี้
มีผู้ชายโทรมาผ่านหนึ่งหกหกเก้าบอกโอ้โหรถทัวร์พลิกคว่ำ
ค่ะมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะครับเหตุเกิดตรงไหนอะ
เหตุเกิดที่หลอกนะคือถนนมิตรภาพ วิ่งระหว่างอุดรธานีขอนแก่นน่ะ
ตะบนห้วยสามพาดอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานี
รถกู้ชีพมากกว่าสิบคันเนี่ยคุณผู้ชมไป นะฮะระหว่างทางโทรศัพท์
ติดต่อกับผู้ชายผู้แจ้งเหตุนะครับให้ข้อมูลเพิ่มสิอยู่ยังไง
นะครับ คือ มีการแอดไลน์กันด้วยนะ นะครับ ครับ
ปักหมุดจุดเกิดเหตุให้ด้วยแต่พอไปถึงไม่เจอเหตุที่แจ้งไว้
พอโทรกลับไปนะฮะก็ไม่รับส่งข้อความผ่านไลน์ไป
ก็ไม่อ่านนะครับไม่มีการตอบกลับมาพอรู้ว่าโดนหลอก
ก็เข้าไปแจ้งความเรียกร้องตำรวจให้จับให้ได้
ทำมีคดีตัวอย่างซิในการแจ้งเหตุเท็จแบบนี้
เพราะว่าไอ้คนเจ็บรายอื่นที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย

โอกาสในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป

ก็บอกเหตุใหญ่นะ เหตุใหญ่อะ
โอ้รถทัวร์คว่ำเนี่ยเขาก็มากันหมดเลย

หัวจะปวดครับธนงถวยมากเลยฮะ